ว่ามีวัยรุ่นสองคนถูกกลุ่มวัยรุ่นยิงใส่นะคะ
วัยรุ่นที่อายุสิบสี่เนี่ยกระสุนเข้าไทยทอย
ทะลุตาตาถลนออกมาข้างหนึ่ง
ส่วนอีกคนอายุสิบเจ็ดกระสุนเข้าหลังทะลุอกแล้วก็เข้าไทยทอยด้วย
เมื่อวานบอกว่าเจ็บสาหัสใช่ไหมคะ
แต่ล่าสุดวันนี้เสียชีวิตไปหนึ่งแล้ว

ส่วนผู้ต้องหาเนี่ยควบคุมตัวได้สี่คน
เมื่อวานนี้เล่าไปว่าผู้ต้องหาแปลกจังเลย
แย่งกันรับว่าเป็นคนยิง
ทั้งสี่คนบอกผมยิงผมยิงผมยิง
ทุกคนพยายามจะบอกว่าผมเป็นคนยิง

สู้กันอยู่สองคนอยากจะเป็นคนยิงงงไหม

อยากจะเป็นมือยิงยังไงกันคะเนี่ย

เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งสิบเจ็ดพฤศจิกายน
ริมถนนสายลำปางงาวช่วง
ดอนมูลตำบลพิชัยอำเภอเมืองลำปางค่ะคือวัยรุ่นสี่คนนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ประกบยิงเด็กชายภูมิพัฒน์หรือน้องฟอร์ดอายุสิบสี่ปี
กระสุนเข้าไทยทอยทะลุเบ้าตาซ้ายตาถลนออกมา และนายนพรัตน์หรือน้องยูโรอายุ สิบเจ็ด ปี
กระสุนเข้าหลังทะลุอกและเข้าท้ายทอย อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าล่าสุดน้องยูโรวัยสิบเจ็ด
เสียชีวิตแล้ว เมื่อวานจับผู้ต้องหาได้สี่คนนะคะ ครับ
และอย่างที่มิวเล่าว่าทั้งสี่คนแย่งกันเป็นมือยิงเฉยเลย ตำรวจต้องนำตัวไปตรวจเขม่าวดินปืน
วันนี้ตำรวจควบคุมตัวนายศักดิ์ชัยหรือในออสอายุสิบเก้าปีนายสรันหรือในไผ่อายุสิบเก้าปี
นายธนกรหรือในปอนอายุสิบแปดปีในแท็กอายุสิบแปดปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทีนี้การทำแผนก็ยังงงอยู่ ยังวุ่นอยู่ ในออสวัยสิบเก้าบอกตำรวจว่าผมขอรับสารภาพผมเป็นคนยิง
ในไผ่อายุสิบเก้าเหมือนกันบอกตำรวจว่าผมนี่แหละเป็นคนยิง ตอนนี้เหลือออสกับไผ่ที่พยายามจะบอกตำรวจว่าเป็นคนยิง
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพ สี่ จุดนะคะ เริ่มตั้งแต่ร้านคาราโอเกะในตำบลพิชัยอำเภอเมือง
เป็นจุดที่เพื่อนฝั่งคนเจ็บมีปัญหากับกลุ่มผู้ก่อเหตุ ในไผ่รับสารภาพว่าปมเหตุมาจากเรื่องหึงหวง
หึงหวงสาวเสิร์ฟในร้าน ออกจากร้านไปได้กิโลนึงที่หน้าโรงงานแป้ง
กลุ่มผู้ก่อเหตุปลาหินใส่กลุ่มคนเจ็บ แล้วก็ไปไล่กันทันที่บริเวณจุดกลับรถ
ใกล้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง จุดนี้ ในออสมาสมทบกับเพื่อน
ครับ ทีนี้ค่ะจุดที่สี่ในแท็กขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามมา
ในออสซ้อนท้ายมา ในออสใช้มือด้านซ้ายหยิบปืนออกมายิงใส่คนเจ็บ
คือใช้มือซ้ายยิงจนรถล้มแล้วเดินไปยิงซ้ำ
แต่ออสบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจเลยยิงไปมั่ว
อยากจะบอกเขายังไงบ้าง

ในออสก็บอกว่าออสเป็นคนยิงนะคะ
แล้วออสเหมือนเป็นหัวหน้าแก๊งคนในพื้นที่บอกแบบนี้
ทีมข่าวได้คุยกับญาติของน้องยูโร

เราก็ไปคุยด้วยก็ต้องโอ้โหญาติญาติกอดกันปลอบใจกัน
คุณพ่อก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราว่า
น้องยูโรไม่ใช่เด็กเกเรนะ

เราไม่มีเส้นมีสายไม่มีสีอะไร แต่ว่าต้องให้ความยุติธรรมกับพวกผมนะ ใช่ไหมลูกผมรักคน อืมอืม ต้องให้ผมนะ ถ้าไม่ให้ผมไม่ยอม อืม
ผมไม่ยอมจริง พ่อบอกไม่ยอม ขอความเป็นธรรมด้วย
ส่วนอาการของน้องฟอร์ดอายุสิบสี่ยังโคม่าค่ะ
แม่ก็เปิดใจกับทีมข่าวนะคะว่าไม่รับคำขอโทษ
เพราะแม่เชื่อว่าคือแบบนี้มันไม่ใช่ว่ายิงไปมั่วไม่ได้ตั้งใจอะ
ไม่รู้ว่า จะด้วยว่าอาการน้องดีขึ้นหรือว่าแย่ลง

เขาฝากขอโทษมา ทางญาติของของ ค่ะ
ฝากไม่ได้ค่ะอันนี้แม่ไม่รับฝาก
ถ้าคุณมีความเมตตาจริงทำไมคุณไม่มากล้ามาขอโทษแม่โดยตรงอะ

เขาบอกว่าลูกหลานเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกทำตามกันไป
มันเป็นไปไม่ได้ค่ะที่ว่าไม่ตั้งใจ
โอ้โห ปืนตั้งกี่กระบอกแล้วบอกว่าไม่ตั้งใจ

บอกว่าจริงแล้วเขาไปกันทั้งหมดเก้าคน
ขี่รถจักรยานยนต์ห้าคันแล้วก็แยกย้ายกันที่ร้านอาหาร
รถของยูโรกับฟอร์ดหายไปเลยวนกลับมาดู
ก็เห็นว่าประสบเหตุอยู่ข้างทางเลยเรียกรถพยาบาล
ผู้ก่อเหตุจะเป็นใครเพื่อนบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ไม่มีใครเห็นในออสในที่เกิดเหตุเลย

แล้วทำไมในออสบอกว่าผมเป็นคนยิง
ทีมข่าวได้กล้องวงจรปิดรอบจุดเกิดเหตุ
เห็นรถจักรยานยนต์สามสี่คันแข่งกันมาด้วยความเร็ว
ตอนประมาณเที่ยงคืนยี่สิบนาทีนะคะ
แล้วก็เห็นรถจักรยานยนต์ประมาณสักสองคัน

เที่ยงคืนครึ่งมีรถพยาบาลเข้ามา
มันก็สอดคล้องกับข้อมูลเบื้องต้นในคดีที่บอกว่า
มีคนแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
รถพยาบาลมานำคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลสุดท้าย